อ่านแฮสแท็กอย่างตรงไปตรงมา
วันนี้มันมีแฮชแท็กนี้ขึ้นมาครับ
สมัยหน้ากูจะกาก้าวไกลครับทะยานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
หลังจากพักเก้าไกลประกาศส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยครับ
หลังจากที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็ส่งไม้ต่อให้กับพักเพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ก็หลังจากแถลงข่าวปั๊บมันมีแฮสแท็กนี้ขึ้นมาเลย
สมัยหน้ากูจะกาก้าวไกลนะครับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ไปแสดงความคิดเห็นไป
ทิศทางเดียวกันว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่ประชาชนเลือกมาไม่มีความหมาย
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะสู้เคียงข้างพรรคก้าวไกลต่อไป
คุณหนุ่มเมืองจันทร์ครับหรือว่านายสรกล อดุลยานนท์นักเขียนชื่อดัง
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับบอกว่า
ท่าทีของพรรคก้าวไกลในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้จุดยืนต้องมีแต่ต้องยืดหยุ่น
ไม่ได้ถอยทุกเรื่องแต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อวานนี้มีการคุยกันในพัก
โดยคุณวิโรธบอกกับคนในพักว่าการที่จะสู้กับคนหน้าด้านเราต้องหน้าด้านกว่า
เมื่อพยายามกดดันให้พักก้าวไกลออกจากรัฐบาลเราก็จะอยู่
เพื่อเป้าหมายสำคัญที่สุดคือ ปิดสวิตช์สามปอ สู้กับทุนผูกขาด
ทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนดีขึ้น
ขณะที่รองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโดยตั้งคำถามว่า
คิดว่าจะมีสวพูดอีกไหมว่ามีคนเลือกคุณเศรษฐาแค่สิบล้านเสียง

ชาวเน็ตล่ะชาวเน็ตชาวเน็ตเข้ามากดไลค์คำถามของอาจารย์เจษฎา
เป็นเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าสู้สวไม่ได้หรอก
เลือกมาโดยคนตั้งหนึ่งคนนะครับส่วนบางคนก็เข้ามาเสนอว่า
อยากให้แก้กฎหมายให้คนไทยที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคน
จำกัดไม่ต้องจำกัดอายุสามารถเลือกตั้งได้
บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อาจารย์อย่าทายล่วงหน้าสิครับใจคอไม่ค่อยดีครับคุณผู้
นั่นก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของประเทศไทย
ในวันนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่พักเก้าไกลกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่ทางคุณธวัชชัยจะมีการแถลงเนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนภูเก็ตค่ะ
วันนี้มาที่ที่ทำการพักก้าวไกล
มาพร้อมกับนี่เลยค่ะอุปกรณ์ตำน้ำพริก

เอาพริกเอากะปิเอาสตอ
เขาบอกว่าจะมาตำน้ำพริกเก้าครกมอบเป็นกำลังใจ

ก้าวไกลก็ชนะสามเขตนะคะ
การแถลงข่าวก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ

มาพร้อมกับกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลน

เอาของดีภูเก็ตมากะปิสตอของพื้นบ้าน

บอกว่าจะทำน้ำพริกกุ้งเสียบเก้าครก

ก็คือก้าวไกลก้าวหน้า

เป็นกำลังใจให้พักก้าวไกล
ในฐานะที่ได้เสียงอันดับหนึ่งของประชาชน

อุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้
โอ้โห สตอพวงเบ้อเร่อเลยค่ะ นะคะ ครับ
ก็เสียงของมหาชนที่ได้รับมา

ขอให้พักก้าวไกลได้มีโอกาส

ตามเจตจำนงของประชาชนแล้วก็
ของฝากให้คุณชัยธวัฒน์
เลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะ
คือคุณชัยธวัฒน์คือเขาเคยเรียนที่ภาคใต้

ม.ปลายจบมัธยมจากหาดใหญ่
สงขลานะคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่า

เหมือนน้ำพริกแน่นอนอันนี้คือก่อนแถลง

เหมือนกับพรรคก้าวไกลนะคะ

สวมเสื้อคลุมของพักก้าวไกรถือป้าย
เห็นไหมคะสงสารพิธาถูกฝูง

แล้วก็เอาน้ำสีแดง

อยู่ที่หน้าที่ทำการของพรรคก้าวไกลค่ะ ครับ